โอ้โหยิ่งเจอยิ่งสวยสงสัยว่าออร่าราศี
เจ้าสาวเนี่ยจะจับเธอเข้าอย่างจังอะดูสิ
ดูภาพก่อนนี่เป็นภาพพรีเวดดิ้งที่ถูกปล่อยออกมานะคะ
เจอตัวเธอทั้งทีก็เลยคว้ามาถามถึงกระแส
งานนี้เตรียมตัวนานขนาดไหนแล้วว่าที่เจ้าบ่าวว่ายังไง
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ขอถามนิดนึงนะคะ
กับข่าวดาราผัวพันยาเสพติด
ในฐานะที่พี่ใหม่อยู่ในวงการมานานปี
มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างมาฟังเรื่องหวานและแง่คิดดีกันเลยค่ะ
มันมีคำบอกว่าราศีเจ้าสาวจับนี้เห็นด้วยไหมคะ?
เห็นด้วยค่ะอุ๊ยทำไมไม่ปฏิเสธอะ

ไม่หรอกค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรา
จริงแล้วใหม่ไม่ได้ดูแลตัวเองแบบเยอะขนาดนั้น
แต่ว่าโชคดีที่เราเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่ดูดไม่เที่ยวไม่อะไรยังไง
หน้ามันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเฟสกว่าคนอื่นในวัยเดียวกันดีกว่า
ข่าวออกไปเนี่ยก็จะเป็นรูปแค่แบบเหมือนรูปเบื้องหลัง

อันนั้นนี่คือที่สวยนี่ยังไม่ได้รีทัศน์เลยนะคะ
ดารายาเสพติดเออมีมุมมองไงบ้างคะน้องใหม่ ในเรื่อง

ใหม่มีหลายความรู้สึกมาก
หนึ่งคือเห็นใจก่อน
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเป็นเพื่อนดารา
เป็นพี่ศิลปินที่เราก็เคยเจอเหมือนกัน

เราก็รู้สึกว่าเราเห็นใจเราสงสารเขา
อีกมุมหนึ่งใหม่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างอะค่ะ

หรือว่าใครก็ตามกำหนดชีวิตของเขาเอง
เขาก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่สิ่งที่คุณทำแล้วก็ลิขิต
ทุกอย่างไม่ต้องรอแบบว่าระยะเวลานาน

เป็นบทเรียนมากกว่าอย่าไปซ้ำเติมพี่เขา อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะก็คือไม่ซ้ำเติมแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครทำอย่างไรก็จะได้ผลอย่างนั้นตอบกลับมาเหมือนค่ะ